ปัญหายาเสพติดมันเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขจริงนะคะ
เพราะว่ามันก็ฝังรากลึกแล้วก็มันทำให้เกิดข่าวที่เราต้องมานั่งอ่านกันทุกวันนี้
นี่เป็นอีกหนึ่งข่าวที่เป็นผลพวงจากการเสพยาเสพติดนะคะ
หลานวัยยี่สิบเก้าปีคนนึงค่ะ
ตอนแรกก็เดินออกจากบ้านปกติดีไปเที่ยวเล่นเตรอะไรตามปกติ

อารมณ์เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ
ย่าวัยเจ็ดสิบสามปีนอนอยู่ในบ้าน
เขาเดินผ่านประตูบ้านเข้ามาปุ๊บเดินไปคว้ามีดปอกผลไม้
แล้วกระหน่ำแทงย่าสิบสี่แผลตายเลยนะคะ
แทงที่หน้าแทงที่ไหล่แทงที่หลัง
แทงจนมีดงอขนาดนี้อะค่ะ
คุณย่าคือเสียชีวิตอยู่ตรงจุดที่นอนอยู่ตรงนั้นเลย
คุณย่าชื่อนัทธมนต์รักบัวทองนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุชื่อเรวัตอายุยี่สิบเก้าปี
คืออย่างที่บอกว่าตอนแรกนายเรวัตอะหลานชายที่อยู่บ้านเดียวกันกับคุณย่าเนี่ย
ก็ออกไปข้างนอกมาปกติดีไม่มีอะไร
แต่อยู่พอกลับมาจากข้างนอกก็เออะโวยวายลั่นบ้าน
แล้วคลุ้มคลั่งคว้ามีดปอกผลไม้ในครัวมากระหน่ำแทงย่าค่ะ

ก็รีบวิ่งมาช่วยแล้วแต่ว่า

เคยติดยาจนหลอนแล้วก็เคยรักษา
เครียดและโรคซึมเศร้าอยู่สองปีแต่ช่วงหลังอาการรุนแรงขึ้น
สุดท้ายแพทย์วินิจฉัยว่าเขามีอาการป่วยโรคจิตเวชนะคะ
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาในเรวัตฐานความผิด
พยายามฆ่าบุพการีนะคะคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ด้วยความที่ย่ากับหลานอยู่กันสองคนเนอะ
สภาพพื้นที่เกิดเหตุคราบลงคราบเลือดอะไรก็ยังกระจายอยู่เต็มเสือ
เต็มระเบียงไปหมดเลยอะค่ะ ก่อนเกิดเหตุอย่างที่บอกว่าเรวัต
ออกจากบ้านไปเที่ยวตามปกติแต่กลับบ้านไม่รู้ว่ามีอะไรไปกระตุ้น
หรืออย่างไร อืมอยู่อยู่อารมณ์มันเปลี่ยนแปลงไปแบบ
จากศูนย์ไปร้อยแบบพุ่งอย่างนั้นเลยอะค่ะไปในขั้นรุนแรงคลุ้มคลั่งคุมตัวเองไม่ได้เลยนะคะ
นายพีรพลแสงอุไรชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่า
ได้ยินเสียงย่าร้องด้วยความเจ็บปวดขอความช่วยเหลือตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
เลยรีบวิ่งมาดู เห็นเรวัตกำลังนั่งค่ะ
นั่งมองย่าที่เลือดท่วมตัวอย่างใจเย็นเขาก็ถามเฮ้ยเรวัตทำอะไรอะทำย่าทำไม
เรวัตหันมาตอบช้าบอกว่า ย่าเสกมนต์ดำใส่เลยต้องฆ่าให้ตาย
โอ้โหคุณพีรพลฟังแล้วบอกว่าโอ้ยาแน่นอนอันนี้หลอนแน่เลย
แล้วเรวัตเองก็กินยารักษาอาการจิตเวทไม่ต่อเนื่องด้วย
มีดที่เขาใช้แทงย่าจนตายอะ คือมีดที่ย่าเอาไว้ใช้ทำกับข้าวให้เรวัตกินทุกวัน
ตกใจทำไมไม่โทรวิ่งไปบอกพี่ ว่าให้โทรรถเรียกรถโรงพยาบาล
ประมาณนั้นครับ คิดไปเอง ตามครั้งนี้ที่เกิดเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้แต่ครั้งครั้งนี้หนักกว่าเพื่อน แล้วยิ่งพอไปคุยกับญาติญาตินะคะฟังเรื่องของคุณย่าณัฐมนแล้วนะโอ้ยคนบอกยิ่งสะท้อนใจเลยอะ
ปวดใจมากเพราะว่า ย่ารักเรวัตมากรักหลานคนนี้มากเลยนะ
ต่อให้หลานเกเรย่าไม่เคยปล่อยให้อดหยากเลย
เคยพูดกับญาติญาติบอกว่าย่าไม่ได้กินไม่เป็นไรแต่หลานย่าต้องได้กิน
เนี่ยทำกับข้าวหาข้าวกินยี่สิบเก้าแล้วนะโตแล้วนะ
ย่าเจ็ดสิบสามอะเอามีดทำกับข้าวให้กินทุกวันทุกวัน
หลานก็เอามีดเล่มนั้นมาแทงย่าจนตาย
จริงก่อนหน้านี้บ้านหลังนี้อยู่กันสามคนนะคะ
มีย่ามีเรวัตแล้วก็พ่อของเรวัต
แต่เดือนธันวาคมปีหกสี่นายเรวัตอะ
เสพยาใช่ไหมที่ว่าหลอนใช่ไหมคะ
ครับคลุ้มคลั่งแทงพ่อปางตายค่ะ
พ่อเลยบอกไม่อยู่แล้ว
พ่อก็เลยไปอยู่ที่อื่น
ทิ้งให้เรวัตอยู่กับย่าค่ะ
กุมภาพันธ์ปีที่แล้วเรวัตคุ้มคลั่งอีก
ปาดคอย่านะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยมีดมันไม่คม
ย่าก็เลยไม่ถึงชีวิตยังไม่ถึงคาด
เรวัตก็ถูกจับไปบำบัดรักษามาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน

สุดท้ายแล้วย่าก็เสียชีวิตนะคะ
เคยพูดเลยบอกว่าให้ระวังหน่อย

หรือให้พวกลูกมาอยู่เป็นเพื่อน
เพราะเราคนนอกเราจะรู้อากาศเหมือนยายแกทำงาน

แต่เราเราจะรู้ว่ามันจะออกขับรถออกไปข้างนอก

ยายอยู่คนเดียวยายระวังให้ใครมาอยู่เป็นเพื่อนเถอะ
แต่ด้วยความที่ว่าเขาไม่ทำอะไรเลยไง
เขาบอกว่าเขาอยู่เขาจะเตะเขาก็เตะเขารู้สึกตัว

เรามองว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น

ใช่พี่ยาเสพติดจริง
ร่างของคุณย่าก็ตั้งบำเพ็ญกุศลสามคืนนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจวันเสาร์นี้ค่ะ